แต่ว่าความบันเทิงคุณผู้ชมค่ะบางทีมันก็เลื่อนไม่ได้จริง
มีผลงานพาโควิกฤตโควิดสิบเก้าไปเลยค่ะ
เป็นปลื้มสุดเลย และเจ้าตัวยังบอกอีกนะว่าตอนนี้เวลาเอาไปออกงานนะ

เออ ดีเนาะ นี่ ฟีดแบ็กดีขนาดเนี้ย
งานนี้เจ้าตัวบอกเลยค่ะเล่าประสบการณ์สุดปังนะ
ไม่อะไรแฟนคลับมาเต้นโชว์ให้ดูแบบนี้ด้วย

หนูเซอร์ไพรส์แบบน้ำตาจะไหลผ่านแมสมาก
คือเหมือนพี่เขาเหมือนจำได้ผ่านแมส
เขาก็มายืนเรียงแล้วเขาเต้นเพลงของหนูแบบ

มีคนเอาไปเต้นตามดีใจมากค่ะ
เวลาไปตามร้านอาหารคนก็จะแบบทำท่านี้ตามอะไรอย่างนี้ใช่

แล้วพนักงานทางร้านอาหารเนี่ยเต้นมันนามันนามันโหนกแบบนี้

ดิฉันก็แอบเห็นคุณเชอรี่เต้นอยู่เหมือนกันนะคะ
คุณผู้ชมล่ะคะก็สร้างความสีสันแล้วกันนะ
เรื่องเพลงไม่สงสัยปังมาก

โควิด สิบเก้า ทำพิษก็ขอเลื่อนเอาไปก่อนละกันนะคะ
เขามีถ่ายทำละครพีเรียสค่ะ

หลายจังหวัดแล้วมันไปต้องกักตัวไง
ก็เลยช่วงนี้ไม่สะดวกค่ะพี่

ละครเรื่องที่จะเปิดกล้องมันเป็นพีเรียสพอดี
แล้วคราวนี้มันจะต้องถ่ายต่างจังหวัดซะเยอะมาก
Location ก็เหมือนจะ
ขยับน้อยลงเยอะมากเลยค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนเป็นโลที่ต้องขอเขาว่ามีกี่จำนวน
ละครก็เลยเหมือนแบบเขยิบไปอีกเดือนนึง
ส่วนรายการต่างก็ ไม่ได้แบบเต็มที่ได้เท่าตอนแพลนครั้งแรก

มันก็เลยเหมือนขยับไปเลยดีกว่า

ครั้งนี้มันก็เหมือนแบบยอมรับไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ค่ะ ปรับตัวเนาะ ใช่ไม่เป็นไรช่วงนี้
โฟกัสผลงานเพลงไปก่อนแล้วกันนะคะมันนามัน